ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอใช้สิทธิ์
ในฐานะสมาชิกเป็นผู้แปรยติครับไม่ใช่เป็นผู้สงวนครับ
แต่ว่าประเด็นที่ผมแปรยตินั้นเป็นการขอตัดลดงบประมาณ
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมในมาตรา ยี่สิบเอ็ด
กระทรวงยุติธรรมได้รับวงเงินจัดสรรงบประมาณนะครับ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเศษ
ผมขอตัดลดงบประมาณลง ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนเงิน
ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทเศษด้วยเหตุผลประกอบอยู่ทั้งหมด
สี่ประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
ผมไปดูในเรื่องของเงินอุดหนุนครับ เพราะพบว่าเงินอุดหนุนของกระทรวงยุติธรรมนั้น
มันควรจะเป็นเงินอุดหนุนที่ตอบโจทย์ การสร้างความยุติธรรม
ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง กรณีของเนติบัณฑิตยสภา
สองล้านกว่าบาทนั้นผมไม่ติดใจ กรณีของทนายอาสาที่ปรึกษากฎหมายคดีเด็ก
และเยาวชน ถึงแม้ผมอาจจะคลางแคลงใจถึงบทบาทของทนายที่ปรึกษา
ในคดีเด็กและเยาวชนที่อยู่ตามสถานีตำรวจต่างๆเนื่องจากว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปกป้องสิทธิ์ของเยาวชน
ซึ่งวันนี้มีเยาวชนจำนวนมากที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการชุมนุม
หนึ่งจุดสอง ล้านบาทผมก็ไม่ติดใจ กรณีของทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจเจ็ดสิบกว่าล้านบาท
นี่ยิ่งต้องมีครับ แต่สิ่งที่ผมติดใจก็คือเงินอุดหนุนในส่วนของสภาทนายความครับ
ถ้าผมพูดแบบนี้ปุ๊บเพื่อนสมาชิกเพื่อนที่เป็นสภาทนายความ
ซึ่งผมเองก็มีอาชีพยังถือใบประกอบวิชาชีพทนายความตลอดชีวิตอยู่
อาจจะตั้งคำถามอาจจะคลางแคลงใจว่าณัฐวุฒิจะตัดอะไร
นั่นคือสิ่งสำคัญที่ต้องการค้ำจุนให้สภาทนายความหรือทนายความนั้น
เป็นเกียรติเป็นสีมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับวิชาชีพอื่น
แต่สิ่งที่ผมจำเป็นต้องขอตัดงบประมาณในส่วนของเงินอุดหนุนสภาทนายความ
ล้านบาทครับ ก็ด้วยเห็นว่า ในปัจจุบันนะครับ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมคดีที่พี่น้องประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของบางกรอย ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย
เราพบว่าสภาทนายความที่เคยเป็นที่พึ่งของประชาชนไทยนั้นเนี่ย
มีบทบาทที่ลดน้อยถอยลงเป็นอย่างยิ่ง
ไม่มีอีกแล้วครับทนายอาสาทนายความที่ช่วยเหลือประชาชน
แบบคนที่ชื่อทองใบทองเป่า
ไม่มีอีกแล้วครับทนายอาสาที่ช่วยเหลือประชาชน

ฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หนึ่งที่ผมจำเป็นต้องขอตัดงบงบประมาณ
ในส่วนของเงินอุดหนุนสภาธนายความ
ทนายความวันนี้ส่วนหนึ่งทำงานมีศักดิ์ศรีครับ
เขามีเงินจ่ายให้ทนายสภาทนายความด้วยซ้ำที่เป็นค่าตอบการใบอนุญาตต่างๆ
ไม่จำเป็นอีกแล้วครับที่กระทรวงยุติธรรมต้องอุดหนุนนั่นเป็นเหตุผลประการที่หนึ่งครับ
เหตุผลประการที่สองครับท่านประธานครับ
ก็คืองบประมาณในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ซึ่งเวลาเราดูงบประมาณในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนั้นคำมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ
ว่ามันควรจะต้องนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิ์
มันควรจะต้องนำไปสู่การส่งเสริมเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีข้อจำกัดว่า
พี่น้องประชาชนเหล่านั้นเป็นคนถือสถานะ
เลขประจำตัว สิบสาม หลักเป็นคนสัญชาติไทยหรือไม่
มันมีวงเงินอยู่ตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่าค่าทดแทนผู้เสียหาย
ค่าตอบแทนแก่จำเลยในคดีอาญา

ส่วนที่หนึ่งก็คือแพะในคดีอาญาที่โดนจับกุมมาโดยไม่ถูกต้อง
มีข้อพิสูจน์นะครับว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิด
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรมต่างๆ
ที่ผมจำเป็นต้องตัดเพราะว่าปรัชญาของการที่ต้องมีค่าตอบแทนผู้เสียหาย
เนื่องจากว่าเห็นว่า รัฐไม่อาจปกป้องเขาได้
ท่านประธานทราบไหมครับในแต่ละปีมีเหยื่อของคดีที่ถูกละเมิดทางเพศ
ถูกบังคับค้าประเวณีถูกรุมโทรมถูกทำร้ายร่างกายเยอะแยะไปหมดครับ
เราเรียกคดีแบบนี้ว่าอาชญากรรมแผ่นดิน หรือความผิดต่อแผ่นดิน
ฉะนั้นรัฐมีหน้าที่ต้องปกป้องมิให้มีประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม
เงินต้องถูกลงทุนครับในการทำหน้าที่ปกป้องลดคดีอาชญากรรมลง
ซึ่งถ้าทำได้แบบนั้นค่าตอบแทนผู้เสียหายมันควรจะต้องลดลง
แต่วันนี้วงเงิน สี่ร้อย ล้านบาทในแต่ละปี ซึ่งจริงๆแล้วควรจะต้องมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
เพราะรัฐมิได้ทำหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองประชาชนอย่างเพียงพอ
จนพวกเขาเองยังตกเป็นเหยื่ออยู่นั่นเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องขอให้ตัด
เพื่อให้ท่านใช้ในจุดที่ถูกต้องในการปกป้องมิให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรม
ไม่ใช่รอให้เขาตกแล้วค่อยมาจ่ายเงินตอบแทนหรือชดเชยให้แก่เขานั่นเป็นประการที่สองครับ
ประการที่สามครับท่านประธานครับก็คือกรมราชทัณฑ์
ท่านประธานครับผมเองเป็นอดีตกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ผมพูดหลายครั้งถึงการเรียกร้องเงินค่าตอบแทนพิเศษให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ผมมีญาติเป็นรองอธิบดีกรมราชธรรมในอดีตที่ผ่านมา
ฉะนั้นผมตระหนักและเข้าใจถึงปัญหาที่พี่น้องราชธรรมประสบอยู่ครับ
แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าราชทัณฑ์ขอก่อสร้าง
โรงพยาบาลราชทัณฑ์แห่งที่สองวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
วันนี้มีน้องๆหลายคนที่โดนจับอยู่ครับ
ก่อนเข้าไปในเรือนจำไม่ได้เป็นโควิด
แต่พอเข้าไปกลายเป็นผู้ป่วยเป็นโควิด
น้องๆหลายคนกำลังป่วยมีฝ้าลงปอด
มีภาวะที่ต้องได้รับการดูแลรักษา
แต่โรงพยาบาลราชธรรมคุณหมอที่อยู่ในนั้น
หรือแม้กระทั่งคนในราชธรรมมิได้ทำหน้าที่
ในการปกป้องชีวิต ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานสุขภาพ

ผมเรียกร้องแทนผู้ป่วยคนอื่น
ว่าควรจะได้มาตรฐานในการดูแล

ฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ตระหนักว่า
ศักยภาพหรือข้อจำกัดของโรงพยาบาลราชทัณฑ์

ท่านก็ควรส่งต่อในแง่ของการรักษา

สมัยที่เป็นสมาชิกที่ต้องดูแล
กฎหมายราชธรรมยุคสนช.

ฉะนั้นการตั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์

เฉกเช่นเดียวกับงบประมาณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจพอเพียงในราชทัณฑ์
การพัฒนาจิตใจโปรแกรมฟื้นฟูต่างๆ

นั่นเป็นประการที่สามครับ
ประการที่สี่เป็นประการสุดท้ายสั้นๆครับ
ก็คือสถาบันพัฒนากระบวนการยุติธรรม
ได้รับงบประมาณ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
ปรากฏว่าสองร้อยกว่าล้านบาทนั้น
เป็นค่าก่อสร้างสำนักงาน

ผมขออนุญาตยืนยันที่จะตัดลดงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท

เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมนทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับผมได้แปรยติปรับลดงบประมาณในส่วนของมาตรายี่สิบเอ็ด
กระทรวงยุติธรรมที่ได้ของงบประมาณมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน
เก้าแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านประธานครับ
กรมราชทัณฑ์เป็นหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมที่ได้รับงบประมาณไปสูงสุดจำนวนถึง แปดพัน กว่าล้านบาท
คิดเป็นสัดส่วนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนที่สูงขนาดนี้
แต่ทุกวันนี้เรือนจำไทยกลับถูกตั้งคำถามมากมายในเรื่องสิทธิมนุษยชนและความเป็นอยู่ของผู้ต้องขัง
จึงเกิดคำถามครับว่ากรมราชทัณฑ์ใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน

หน้าที่สำคัญของหน่วยงานนี้ก็คือการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขัง
ให้สามารถกลับเข้าสู่สังคมได้อีกครั้งไม่กลับมาทำผิดซ้ำอีก
และดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชน หากจะกล่าวถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน
การใช้งบประมาณของกรมราชทัณฑ์ก็คงต้องเรียกว่าสอบตก
อย่างที่เราได้ยินข่าวกันอยู่ว่าเรือนจำแออัดจนทำให้นักโทษติดโควิดมากมาย
หรือมีบางเรือนจำไม่สามารถตรวจสอบได้ว่างบประมาณอยู่ตรงส่วนไหน
และนักโทษได้รับการปฏิบัติถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่
หากจะพูดถึงเรื่องการใช้งบประมาณในเรื่องของการดูแลและแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขัง
อัตราผู้กระทำผิดซ้ำในหนึ่งปีจะต้องไม่เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ และปี หกห้า ต้องไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์
เมื่อไปดูอัตราการกระทำผิดซ้ำของกรมราชทัณฑ์กลับพบว่า
มีอัตราผู้กระทำผิดซ้ำภายในหนึ่งปีสูงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปี
และไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลย
ซึ่งเมื่อผมได้เห็นการทำงบประมาณของกรมราชทัณฑ์แล้ว

ทำไมกรมราชธรรมถึงไม่เคยทำงานได้บรรลุเป้าหมายสักที
ท่านประธานครับ ขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ

งบประมาณที่สูงถึง แปดพัน กว่าล้าน
แบ่งเป็นงบฟื้นฟูนักโทษเจ็ดสิบหกล้าน
และงบประมาณที่ใช้สำหรับดูแลผู้ต้องขังอีก สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นค่าอาหารไปแล้ว สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
เหลือไว้สำหรับดูแลนักโทษจริงๆเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเท่านั้น
และหลายรายการที่ต้องใช้งบประมาณส่วนที่เหลือ
กว่าล้านบาทนี้ในการดูแลผู้ต้องขัง
เช่นรายการที่นอนยางพารา
ซึ่งจะเป็นอย่างมากครับในการใช้ชีวิตในเรือนจำ
แต่ปีหกสี่กลับไม่มีการเบิกจ่ายเลย
และปีนี้ก็ไม่มีการของงบประมาณมา
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้คำตอบจากกรมราชธรรมนะครับว่า
จะมีการจัดสรรของที่มีอยู่เดิม
ให้กับนักโทษหญิงและผู้สูงอายุเท่านั้น

แต่สิ่งที่พวกเขาเลิกใช้กันแล้ว

ท่านประธานครับทราบไหมครับว่า
ปัจจุบันเรือนจำไทยยังมีการใช้โซ่ตรวนโซ่ตรวนอยู่เลยครับ
ซึ่งเป็นการชี้แจงจากทางกรมราชธรรม

ก็มีคำวินิจฉัยจากศาลปกครองนะครับ
ที่ยืนยันว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ

และขัดต่อรัฐธรรมนูลของไทย
ดังนั้นงบประมาณสำหรับโซ่ตรวน ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท
สมควรอย่างยิ่งครับที่จะต้องถูกตัดทิ้งไป

และงบประมาณที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งของกรมราชทัณฑ์ก็คือ
งบในการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขัง
ซึ่งในปี หกห้า ได้ของงบประมาณมา เจ็ดสิบหก ล้านบาท
งบประมาณ แปดพัน กว่าล้านบาท
แต่ใช้กับการแก้ไขฟื้นฟูไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
และอย่างนี้อัตราการกระทำผิดซ้ำ

ในงบประมาณการฟื้นฟูผู้ต้องขังที่เหลืออยู่น้อยแล้ว
แต่กรมราชธรรมก็ยังสอดไส้เรื่องที่ไม่ใช่ภารกิจเอาไว้อีก

โครงการที่ใช้ในการฟื้นฟูผู้ต้องขังโครงการหนึ่งคือ

ซึ่งมีงบประมาณในปี หกสาม เพียง แปด ล้านบาท
แต่ในปี หกสี่ และ หกห้า กลับเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดถึงสามเท่า
เหมือนว่าจะใส่ใจฟื้นฟูผู้ต้องขังใช่ไหมครับ
แต่จริงๆกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับ

แต่ในปีหกสี่กลับเบิกจ่ายไปเพียงแค่ห้าล้านบาทเท่านั้น
ซึ่งข้อสงสัยนี้ทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้ชี้แจงว่า
งบที่เพิ่มขึ้นมานั้นได้เตรียมไว้เพื่อ
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
งบส่วนนี้จึงไม่ได้เบิกมาใช้

แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีการเสด็จเหรอครับ
ทำไมงบถึงเพิ่งมาเพิ่มในปีหกสี่
แล้วทุกวันนี้ยอดคนติดเชื้อมีแต่สูงขึ้น
ยอดคนติดคนตายนิวไฮทุกวัน

แล้วท่านคิดว่าปีหกห้าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นจนสามารถเสด็จได้หรือครับ
นอกจากนี้ผมยังได้ทราบมาจากการชี้แจงของกรมราชทัณฑ์อีกนะครับว่า
ในงบประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านของโครงการกำลังใจ
มีส่วนของค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการรับเสด็จสูงถึง สิบสี่ ล้านบาท
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะฟื้นฟูผู้ต้องขัง
แต่งบเกินครึ่งกลับถูกกันไว้ในการรับเสด็จ
ไม่ได้ใช้เพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์หลักของโครงการ
ตรงนี้ก็สามารถปรับลดได้ สิบสี่ ล้านบาทครับ
ท่านประธานครับ ผมมิได้ไม่เห็นด้วยให้มีการรับเสด็จนะครับ
แต่ผมเห็นว่ากรมราชธรรมควรจะจัดสรรงบประมาณให้ตรงไปตรงมา
หากต้องมีงบประมาณในการรับเสด็จก็ควรแยกออกมาให้ชัดเจน
ไม่แอบอ้างหรือสอดไส้แบบนี้
เพื่อให้โครงการนั้นเกิดประโยชน์ต่อผู้ต้องขังจริงๆ
และในเมื่อกรมราชธรรมชี้แจงเองว่าในปีหกห้า
ไม่อาจทราบได้ว่าจะมีการรับเสด็จหรือไม่
ก็เป็นกรณีที่สามารถใช้งบกลาง
ซึ่งตั้งไว้สำหรับการรับเสด็จ ได้โดยเฉพาะอยู่แล้ว

นี่เป็นเพียงตัวอย่างงบประมาณที่ทางกรมราชทัณฑ์สอดไส้ไว้นะครับ
ยังไม่รวมถึงโครงการที่ซ้ำซ้อนกันอีก
และยังมีโครงการอื่นๆในกระทรวงยุติธรรม

ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ผมเสนอตัด
ลดงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมลง สิบเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ บาทครับ ขอบคุณครับ

ครับเชิญครับ ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนท่าน
ผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกสองท่านจากพรรคก้าวไกล
ผมได้พูดในปัญหาในด้านอื่นมิติอื่นของกรมราชธรรมไปแล้ว
มิติของผมจะเป็นเรื่องของครุพันธ์ครับ
ก็เราดูจากรายงานเนี่ยกรมราชธรรมก็วิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคของตัวเอง
ผมว่าค่อนข้างดีนะครับที่ บอกว่าปัญหาสำคัญเลยก็คือ
สวัสดิภาพแล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง
ที่ทุกวันนี้เนี่ย จำนวนของผู้ต้องขังเนี่ยเยอะมากแล้วก็แออัด
มีจำนวนของผู้ต้องขังมากกว่าที่พื้นที่ทัณฑสถานจะรับไหวด้วยซ้ำ
ผู้ต้องขังเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ แย่กว่ามาตรฐานนะครับ
แล้วก็ เราต้องอย่าลืมนะครับผู้ต้องขังที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดเนี่ย
พวกเขาได้รับโทษคือการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ
ไว้ในพื้นที่ที่มีการควบคุมจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไปตามความผิดที่กระทำนะครับ
แต่เราจะไม่ให้ผู้ผู้ทำผิดเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิต
ไม่เอื้อต่อการมีชีวิตต่อไปครับพื้นที่ที่ไม่มีสาธารณูปโภคที่มีมาตรฐาน
พื้นที่ที่มีอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะหรือว่ามีน้ำดื่มที่ไม่สะอาด
เราเราไม่ได้ทำโทษเขาแบบนั้นนะครับยังไงซะความรับผิดชอบ
คุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเนี่ยเป็นของกรมราชทัณฑ์ เอ่อ
แต่งบประมาณที่ขอเข้ามาในมิติของคารุพันธ์เนี่ย
ผมเจอแต่รายการที่มีไว้เพิ่มคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ผู้คุมขังซะมากกว่า
ก็เป็นจำพวกโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงโปรเจคเตอร์พัดลมแอร์เครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำปกตินะครับ
ทีวีกล้องถ่ายรูปเครื่องตัดย่าอะไรก็ว่าไป
แต่มันก็เป็นเป็นเพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานครับแต่ในส่วนของการระงับเหตุเนี่ย
ในการระงับการก่อการร้ายในเรือนจำเนี่ยมันผมว่ามันเกินความจำเป็นไปหน่อย
ชุดสไลด์ขึ้นได้ขึ้นเลยนะครับผมเจ้าหน้าที่

รายการต่อไปครับโล่ปราบจลาจลครับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอันอันละหมื่นสาม
หมวกปราบจราจนกระบองปราบจราจนอีกสามร้อยห้าสิบสามอัน
โล่อันต่อไปนะครับโล่กันกระสุนสองอันเจ็ดแสนบาท
ไม่เป็นไรครับสไลด์ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลงทางอื่นแล้วกัน
ก็อันต่อไปนะครับโล่กันกระสุนอันนี้ผมสงสัยจริงๆครับว่าราชทัณฑ์เอาโล่กันกระสุน
ไปกันกระสุนจากใครครับในเรือนจำเหรอครับกันกระสุนในเรือนจำ
คือถ้ามีนักโทษที่ใช้กระสุนปืนในเรือนจำได้นี่ท่านก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ
ตอนรับเข้ามารับมายังไงอันต่อไปนะครับกระบองเมื่อกี้เมื่อสักครู่
เป็นกระบองสามร้อยห้าสิบอัน เป็นกระบองโลหะธรรมดา อันนี้เป็นกระบองที่เรียกว่ากระบองดิ้ว
สี่ร้อยห้า อัน อันละ หกพันห้าร้อย บาท กระบองดิ้ว ใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับ pointer ที่ยืดได้หดได้นะครับ
เหมือนกับวิทยุที่ดึงเสาสัญญาณขึ้นได้ยืดหดได้ถ้าเราดูในหนังก็จะเห็นเอ่อ
ตำรวจใส่ชุดเท่ๆมาสะบัดออกมาแล้วก็ไปตีคน ประมาณนั้น ซึ่งราคาหลักร้อยนะครับ
ใครนึกภาพไม่ออกก็จะเป็นเสื้อที่มีเชือกรัดให้มือเราอยู่อย่างอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ให้ไม่ขยับไม่ได้ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้เหตุผลความจำเป็นที่จะต้องใช้เยอะขนาดนั้นด้วยในในใน
ปัจจุบันนี้นะครับรายการต่อไปมีกล้องภาพถ่ายภาพในช่องปากครับ
สองจุดสอง ล้านบาท อันนี้อันนี้ต้องบอกว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยซื้อแค่ ห้าแสน
แต่ปัญหาคือไม่มีอะไรที่ท่านลงทุนเกี่ยวกับการจัดการเรื่องโควิดเลยครับ
ต้องบอกว่าเรือนจำและทันทสถานตอนนี้กลายเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้มีการระงับการแพร่ระบาดไม่มีมาตรการที่ที่มีมาตรฐาน
มาตรการยังคงหละหลวมมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นตลอด
ผมก็อยากเรียกร้องไปที่กรมราชทัณฑ์นะครับให้มีการตรวจเพื่อคัดกรองผู้ต้องหาก่อนเข้าเรือนจำ
แล้วก็ต้องมีเอกสารให้ญาติสามารถนำเอกสารนี้เอาไปเผยแพร่ได้ด้วยนะครับ
อย่างที่สองเนี่ยผมอยากให้คัดแยกกลุ่มเสี่ยงเพื่อเฝ้าระวังอาการเป็นกรณีพิเศษ
ต่อไปผมอยากให้ควบคุมแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อแบบเป็นระบบเพราะว่าพื้นที่มันมันแออัด
ก็อยากให้ทำให้เป็นระบบนะครับอย่างที่สี่ท่านต้องจัดหาอุปกรณ์ป้องกันที่มีมาตรฐานครับ
ตรวจหาเชื้อเอ่อน้ำยาตรวจเชื้อเอ่อ antigen test หรือว่า rapid test เนี่ย
หน้ากากอนามัยเจลล้างมือเนี่ยท่านต้องจัดหาให้ให้พอดีกับ
สัดส่วนของผู้ต้องขังรวมถึงความถี่ที่ต้องการจะใช้ด้วย
อย่างที่ห้าเนี่ย ราชทัณฑ์เนี่ยต้องจัดหาหน้ากากที่มีมาตรฐานนะครับ
ให้กับผู้ต้องขังทุกวันนี้ท่านให้หน้ากากผ้าเขานะครับ
ท่านต้องจัดหน้ากากที่มีมาตรฐานแบบที่เราใส่กันอยู่เนี่ยแล้วก็ต้องมีให้ทุกวันด้วยนะครับ
กากมันไม่ได้แพงอะไร อย่างน้อยก็ต้องคนละสามสิบชิ้นต่อเดือน
ผมคิดว่า อย่างที่หกก็คือเรื่องวัคซีนครับ
ต้องจัดการให้ให้ไม่ต่างจากประชาชนข้างนอกเลย
แล้วก็ผมอยากให้ทางเรือนจำเนี่ยเปิดเผยข้อมูลทางสุขภาพของผู้ต้องขังให้กับทนายหรือว่าญาติด้วย
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไง
บางคนเนี่ยยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิดด้วยซ้ำ
ก็ผมก็ขอตัดลด แปรยติที่ตัดลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในในกระทรวงยุติธรรมทั้งหมดครับท่านประธานขอบคุณครับ